ที่ล่ามภาษามือต้องมาตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราขอเข้าไปคุยเรื่องของการเมืองกันนิดนึ
จริงช่วงวันศุกร์วันเสาร์เขามีการแสดงสัญลักษณ์กัน
จากทั้งนักศึกษานิสิตนักเรียนประชาชน
ก็คือเขานัดกันใส่เสื้อสีดำใช่ไหมคะเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์
ในการเรียกร้องถึงประชาธิปไตย
เมื่อวานนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุข
รัฐมนตรีนะเขาก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะ
บอกว่าการไปรวมตัวอยู่ในกลุ่มคนเยอะ

มันอาจจะทำให้โรคโควิดสิบเก้ามันแพร่ระบาดได้มากขึ้นหรือเปล่า
รวมถึงเมื่อวานเขาบอกว่ามีเหตุวุ่นวายกันนิดหน่อยด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นักศึกษาจากหลายสถาบันทั้งระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็มัธยมศึกษา
รวมถึงประชาชนอย่างที่บอกไปนะคะว่า
เขานัดกันสวมเสื้อสีดำ
ร่วมกิจกรรมการซ้อมชุมนุมใหญ่
เรียกร้องประชาธิปไตยที่หน้าหอประชุมใหญ่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ
ก็มีการสลับกันขึ้นประสัยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคณะรัฐมนตรี
แล้วก็มีการพูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่เพิ่งผ่านมาด้วยนะคะ
ที่บอกว่ามีเหตุวุ่นวายเล็กน้อยเนี่ยก็คือว่า
ระหว่างการปราศัยของอดีตประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
มีชายหนุ่มนิรนามคนหนึ่งสวมเสื้อคล้ายของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ฝ่ามวลชนขึ้นมาบนลานปลาใสค่ะ
แล้วตั้งคำถามบอกว่าสิ่งที่ปราศัยเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็เหมือนเป็นการสวนทางอะเนาะเหมือนเขากำลังปราศัยไปสมมุตินะปราศัยไปทางซ้ายอยู่
อยู่วิ่งขึ้นมาแล้วก็แทรกขึ้นมาว่าไอ้ที่พูดอะมันใช่ไหมมันจริงหรือเปล่า
ท่ามกลางมวลชนที่กำลังจับตามองอยู่ด้วยนะ
ใช่เขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยพอใจกันนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยต้องรีบเข้าไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้
แล้วก็กันมวลชนออกไปเพื่อไม่ให้เกิดเหตุอะไรที่มันบานปลาย
หลังจากนั้นเขาก็มีการปราศัยกันต่อมีการเชิญชวนผู้ชุมนุมทำแฟลชม็อบ
แล้วก็มีการเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ด้วย
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารพรรคพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ออกมาพูดถึงการเคลื่อนไหวของนักศึกษาตอนนี้นะคะว่าบริบททางการเมืองตอนนี้เนี่ย
แพทย์วรงบอกเลยบอกว่ามันยังต่างกับเหตุการณ์ช่วงนั้น
แต่ถ้ารัฐบาลยังคงนิ่งเฉยอยู่ไม่ให้ความจริงกับประชาชน
มันก็มีสิทธิ์บานปลายไปมากกว่านี้เหมือนกัน
ส่วนประเด็นเรื่องการยุบพักอนาคตใหม่ที่อดีตแก่นำพัก
นายแพทย์วรงบอกว่ามันไม่ใช่การต่อสู้ในข้อกฎหมาย
ทีนี้เรื่องของการชุมนุมไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพ
มหานครเท่านั้นนะคะต่างจังหวัดเองก็มีเช่นเดียวกัน
แล้วก็แก่นนำเสื้อแดงในภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดกว่า สองร้อย คนนะคะ
พากันสวมใส่เสื้อสีขาว
มารวมตัวกันในนามของกลุ่มเรารักประเทศไทย
เพื่อต้อนรับนายสุพรอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าแรมโบอีสานนั่นเอง
ที่เขาเดินทางไปในพื้นที่นะคะ
โดยเดินทางไป คืนธงแล้วก็ป้ายหมู่บ้านคนเสื้อแดง
ก็เป็นกลุ่มเรารักประเทศไทยให้แทนนะคะ
ก็ตามแนวคิดที่ตรงกันที่จะสลายความขัดแย้ง
นายสุพรเนี่ยกล่าวนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ย
ไม่ได้มีเฉพาะในภาคอีสานเท่านั้น
จากนี้ไปก็จะมีการรวมตัวกันครั้งใหญ่
ของกลุ่มเรารักประเทศไทยเรารักประเทศในไทยนะคะ

ที่จังหวัดมหาสารคามก็จะมีขึ้นเหมือนกัน
เร็วนี้แหละเมื่อไหร่เดี๋ยวรอตามกัน
สำหรับความเคลื่อนไหวของนักศึกษา
ตามพื้นที่ต่างๆในต่างจังหวัดก็ดีกรุงเทพก็ดี
สิ่งที่เกิดขึ้นมีการแสดงความเป็นห่วง
มีความห่วงใยไปในด้านต่าง
อย่างนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตระหนักถึงอันตราย
ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
การรวมตัวกันของคนหมู่มาก
อาจจะทำให้การระบาดเนี่ยเป็นไปมากขึ้น
ซึ่งอาจจะต้องใช้พรบการรักษาความมั่นคง
ควบคุมไม่ให้เกิดความชุมนุม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ
การพิจารณาของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่หากยังจะจัดชุมนุมก็ต้องรับผิดชอบ